คุณผู้ชมจับได้แล้วนะคะหนุ่มอายุยี่สิบหกปีหัวร้อนค่ะ
เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะ คะตำรวจเนี่ยตามไปตะครุบตัวได้ที่หน้าห้างแห่งหนึ่ง ค่ะ
ที่จังหวัดนนทบุรีอันนี้เป็นคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
ตอนที่ขับพุ่งชน อาสาสมัครตำรวจสภคลองหลวงเนี่ยนะคะ อะขับพุ่งชนสองครั้งนะคะ ค่ะ
แต่เขาก็เอาชีวิตรอดมาได้นะคะสุดท้ายแล้วเจอข้อหานัก
คือ หนึ่ง พยายามฆ่า สอง มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตและที่สำคัญผู้ต้องหารายนี้เขาบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเขาไม่ได้อ้างตัวเลยนะ
ว่าเขาเป็นลูกนายตำรวจใหญ่ที่จังหวัดนนทบุรี
เขาไม่ได้บอกแบบนี้แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
เขายอมรับผิดแล้วก็ขอโทษนี่ไงพุ่งชนจังหวะนี้นะคะ
เขาบอกว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับผิดเขาบอกมาแบบนี้นะคะ
คนก่อเหตุก็คือนี่ค่ะคุณผู้ชมคนนี้นะคะ
นายธนิกพรมบุตรอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ถูกตำรวจสพคลองหลวงจับกุมได้ที่หน้าห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ตามหมายจับสารจังหวัดธัญบุรีในข้อหาคือ หนึ่ง พยายามฆ่า
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากที่ไปก่อเหตุขับรถไล่ชนอาสาสมัครตำรวจสพคลองหลวง
ขณะที่อาสาสมัครตำรวจคนนี้เข้าไปห้ามปลาม
ไม่ให้เข้ามาก่อเหตุกับบุคคลอื่นภายในคอนโด
คือนายธนิกเนี่ยพยายามที่จะเอาปืนควงปืนเข้ามานะคะ
แล้วยิงปืนขึ้นบนฟ้าสองนัดคือจะมาข่มขู่คนในคอนโด
อาสาสมัครตำรวจถูกตามให้มาเข้าระงับเหตุ
แต่ปรากฏว่าโมโหก็เลย ขับรถพุ่งชนแบบนี้นะคะ ค่ะ
ผู้ต้องหาให้การบอกว่าเป็นคนในภาพจริง
แต่ไม่ได้อ้างตัวว่าเป็นลูกนายตำรวจนะคะ
รับว่าเคยมีเรื่องกับคนภายในคอนโดที่เกิดเหตุ
และคืนวันเกิดเหตุก็ไปดื่มมาจนเมาแล้วค่ะ
เมาแล้วก็ไม่ได้นอนตัดสินใจขับรถเข้าไปหาคน
ที่เคยมีเรื่องกันในคอนโดคือคู่อริเก่านะ
เพื่อจะเอาปืนไปข่มขู่เท่านั้น
แต่มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจก็คือนายสิริชัยพระอบเหล็กเนี่ยนะ
เดินเข้ามาค่ะเดินเข้ามาที่บริเวณหน้าคอนโด
เพื่อที่จะมาห้ามปลามนะคะ
แต่เขาอ้างว่านายศิรชัยพูดจาไม่ดี
แล้วก็บอกว่าผมรู้จักกับพ่อคุณนะ
พอบอกว่ารู้จักกับพ่อเขาเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เลยทำให้ยิ่งโมโหเพราะว่าก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
รวมทั้งนายสิริชัยเดินเข้ามาแย่งปืนด้วย
และไล่เขาออกไปข้างนอก
ที่สำคัญเขาบอกว่าเขาไม่เคยแอบอ้าง
หรือบอกว่าเป็นลูกนายตำรวจใหญ่
พ่อเขาเป็นเพียงคนรับเหมาก่อสร้าง
และตอนวันเกิดเหตุเขาก็โทรศัพท์ให้นาย สิริชัยคุยกับพ่อเขาด้วย อืม ค่ะ

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะชนนะคะ
แล้วก็ยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เอ้า ก็ตอนที่คุณทำคุณ ไม่มีส ติไง ค่ะ สติ ค่ะ
คำตอบมันอยู่ตรงนี้นี่ไงคุณผู้ชม

ไม่ได้จะให้โดน
แต่เห็นสามรอบเลยนะ ไปโดนรถ
ทางคู่กรณีเขาอ้างว่าเราบอกว่ามีพ่อเป็นตำรวจ แล้วพยายามที่จะเอาโทรศัพท์เนี่ยให้เขาคุยกับพ่อของเรา อืม เออเล่าเล่า ใช่ครับ จริงๆแล้วคุยอะไรเขาคุ
เสร็จปุ๊บพ่อผมก็เหมือนแบบ

เขาก็ไล่ผมกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบอกพ่อพ่อให้ผมกลับ

ทีนี้คำถามคือตำรวจไปตามเจอนายคนนี้ได้ยังไงนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจตรีสามารถเป่าจีน

หลังจากที่ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายแล้วนะคะ

ทราบว่าผู้ต้องหาคือใคร

พักอาศัยอยู่ย่านบางใหญ่นนทบุรี
จึงนำกำลังไปซุ่มรออยู่ใกล้บ้านนั่นแหละ
พอพบรถต้องสงสัยคันก่อเหตุจอดอยู่ในบ้าน

ตำรวจก็รอค่ะเฝ้ารอจนกระทั่ง
เห็นผู้ต้องหาเดินขึ้นมา
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้วพาขับไปส่งที่หน้าห้างสรรพสินค้า

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มในที่สุด

ก็ได้มีการส่งตัวให้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เพราะว่าตอนที่คุณไปก่อเหตุคุณไม่มีสติ
ดื่มจนเมาเมาแล้วก็ไม่ได้นอนด้วย